คุณผู้ชมคะดูเรื่องหมากัดเด็กกันหน่อยนะคะ
คือตอนนี้มันมีอยู่สองเหตุการณ์
เหตุการณ์หนึ่งคือที่อ่าวนางกระบี่กรณีที่กัดเด็กชาวฟินแลนด์ห้าขวบ

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ชนบุรีนั่นเองนะคะ
เป็นหมามีเจ้าของนะเป็นสิบตัวเลย
รุมกัดน้องวัยสามขวบอาการเนี่ยสาหัสนะคะ
ซึ่งล่าสุดเจ้าของหมานะเขาบอกว่าเขายินดีจะจ่ายเงินเยียวยา
เป็นเงินหนึ่งแสนบาทแล้วดูสภาพร่างกายของน้องสิคะ
คือเป็นแผลเต็มตัวไปหมดเลยนะคะ
นี่เป็นแผลของน้องน้ำนิ่งเด็กชายวัยสามขวบตั้งแต่หัวค่ะ
มาจนถึงแผ่นหลังแขนขาเกิดจากรอยโดนหมาเนี่ยมันขย่ำ
แล้วก็ถูกส่งมารักษาตัวที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาจังหวัดชนบุรีเมื่อวานนี้นะคะ
โดยคุณยายของน้องเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าปกติเนี่ย
ที่บ้านก็เลี้ยงหมาไว้ประมาณสิบตัวในบริเวณบ้าน
แล้วบ้านข้างเนี่ยที่ดินติดกันเลยนะก็เลี้ยงหมาไว้สิบกว่าตัวเหมือนกัน
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยหลานชายวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
ส่วนตัวคุณยายเนี่ยนะคะก็เดินออกไปทำธุระ
พอยายกลับมาปั๊บเนี่ยมองหาเอ๊ะหลานไปไหนไม่เห็นหลาน
ก็เลยเดินตามหาจนยายเนี่ยมองอีกทีนึงเห็นหลานวิ่งกลับมา
เลือดเนี่ยเปื้อนเต็มตัวไปหมดเลยนะคะมีแผล
แล้วยายก็ถามหลานอ้าวไปโดนอะไรมาลูก
หลานก็บอกว่าโดนหมาข้างบ้านรุมกัด
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณยายจิตพิรมภูลพัฒนสุข
คุณยายของหลานที่ได้รับบาดเจ็บหน่อยค่ะ
ก็ไม่เห็นเด็กก็เดินตะโกนเรียกว่าน้ำนิ่งอยู่ตรงไหน
พอสักพักนึงก็เห็นเขาเดินออกมาจากในในสวน
เพราะมันอยู่ในในสวนเราเองอะ
พอเดินมาปุ๊บก็เห็นว่าน้ำนิ่งไปไหนมา
เขาก็บอกเขาเห็นเลือดตามตัวเขาอะนะ
ก็เลยถามว่าลูกไปทำอะไรมาเขาบอกหมากัด
ก็เจ้าของหมาก็ตามมาตามมาที่โรงพยาบาล
เพราะสั่งคนพี่น้องเขาล่ะ
บอกว่าหลานถูกหมาเขากัด

เขาก็บอกว่าเขาจะรับผิดชอบ
นี่คุณยายของน้องน้ำนิ่งก็เล่าให้ฟังนะคะ
ส่วนทางด้านคุณแม่ของน้อง

น้องน้ำนิ่งยังไม่สามารถขยับตัวได้เลยค่ะ
หมอบอกว่าจะต้องรอผลเอ็กซาเรย์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อน
เพราะว่าแผลที่น้องน้ำนิ่งโดนกัดมันลึกมากคุณผู้ชม

คุณแม่ได้คุยกับทางเจ้าของสุนัขที่อยู่ข้างบ้านแล้วด้วย

วิ่งมาในเขตพื้นที่บ้านของเขาก็เลยโดนหมารุมกัด
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าจะรับผิดชอบ
ชดใช้เรื่องของค่ารักษาพยาบาลให้เป็นเงินหนึ่งแสนบาท

ก็ได้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ที่โรงพักษพศรีราชาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็อัปเดตนิดหนึ่งส่วนกรณีของน้องเอมมี่
เด็กชายชาวฟินแลนด์วัยห้าขวบนะครับ

ซึ่งเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็ไปเยี่ยม

ผู้เป็นพ่อก็ดีใจที่นายกรัฐมนตรี
ลงมาเยี่ยมถึงโรงพยาบาลเลย

ให้ดูแลและจัดการแก้ไขปัญหา

ซึ่งส่วนใหญ่คนงานที่มาก่อสร้างบ้าน

มาแล้วก็มาเลี้ยงหมาไว้แล้วไม่เอาหมาไปด้วย

แล้วอย่างกรณีแบบนี้มันก็กระทบกับการท่องเที่ยว

มาถึงเมืองไทยวันแรกปั๊บลูกมาเจอแบบนี้เลย

คืออาจจะไม่ได้อยู่เมืองไทยต่อแล้วจะรีบกลับเลย